เคยปล่อยเต่ากับปล่อยปลาไหล

เคยไปปล่อยที่ที่อะไรนะบางพระอ่างเก็บน้ำบางพระ
ท่าน้ำของวัดที่เราที่เราไปทำบุญที่เขาจะมีขายอยู่เนอะก็ไปปล่อย อ่า
แต่ข่าวนี้ต้องให้ดูเพราะว่าถ้าเอาไปปล่อยที่วัด
คือถ้าปริมาณน้อยพระท่านก็โอเค
แต่ถ้าที่วัดนี้เขาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสที่กำแพงเพชร
วิงวอนญาติโยมเลยนะที่วัดนี้นะ
บอกว่าตอนนี้เต่าที่หลวงพ่อมีอยู่ในวัดเนี่ย
มันกว่าร้อยตัวแล้ว แล้วมันเริ่ม้ ทยอยตาย โอ
มันแน่นอะ มันแน่นมันไม่มีอาหารกินนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดชัยภูมิหมู่ที่สองตำบลนาบ่อคำ
อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับชื่อวัดชายภูมินะครับ

บริเวณต้นไซย้อยที่อยู่ในวัดเนี่ยมีการก่ออิดล้อมเอาไว้ครับ
เป็นที่อาศัยของพวกเต่าหลากหลายสายพันธุ์เลย
ที่มีญาติโยมนำมาปล่อยจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยตัว
อาศัยเกาะกลุ่มกันอยู่ตามโคนต้นไทรบ้างในอ่างน้ำบ้าง
บางส่วนอาศัยแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ตรงเศษไม้เก่า
ที่วัดเอาไปพาดเอาไว้ให้มันเดินไปหลบแดดหลบฝนนั่นแหละครับ
บางตัวเป็นลูกเต่าก็มีชาวบ้านเอามาปล่อยไว้ที่นี่เช่นกัน
ขณะเดียวกันนะครับบริเวณดังกล่าวยังมีกลิ่นเหม็นเน่าของเศษอาหารไปทั่วบริเวณ
ส่วนอาหารของเต่าที่พระท่านให้ก็มีพวกต้นบอนผักบุ้งผลไม้ต่าง
สิ่งที่พูดมาเหล่านี้ไม่ได้มีทุกวันนะครับบางวันหรือหลายวันก็ไม่มีเลย
พระอธิการจตุพลเจ้าอาวาสวัดชายภูมิเล่าบอกว่า
ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้มากว่าห้าปีแล้วครับ
มาตอนแรกก็เจออยู่แล้วเจ้าเต่าพวกนี้จนขณะนี้ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
ก็เห็นว่ายังมีญาติโยมเนี่ยเอาเต่ามาปล่อยในบริเวณวัดนี้เป็นประจำ
แล้วก็ต้องหาอาหารมาให้เป็นประจำด้วยเช่นกัน
ซึ่งทุกวันนะครับการดูแลนั้นยอมรับว่า
ไม่ค่อยได้มีใครสนใจดูแล
บางตัวเต่ามันตายครับขาดอาหารขาดระบบนิเวศที่ดี
จึงขอวิงวอนเลยนะครับญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย
ถ้าจะเอาเต่ามาปล่อยให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวเอง
แนะนำว่าควรจะนำไปปล่อยกลับสู่ธรรมชาติจะดีกว่า
เพราะว่าระบบนิเวศมันก็จะดีกว่า
เรื่องของที่อยู่อาศัยของมันอาหารของมันจะสมบูรณ์ตามแบบของมันแหละครับ
เราเองก็จะได้บุญได้กุศลดีกว่ามาปล่อยที่วัดแบบนี้
แต่ถ้าใครประสงค์นะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
จะเอาเต่าเหล่านี้ไปปล่อยให้แต่ต้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วก็ต้องห่างไกลจากชุมชนนะเดี๋ยวชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านจะเดือดร้อน
ไม่รู้ว่าใครจะจับมันไปกินหรือเปล่าเพราะมีคนบางกลุ่มก็กินเต่าเหมือนกันนะครับ
ก็อยากให้เอาไปปล่อยให้มันได้อยู่อย่างปลอดภัยตามธรรมชาติแหละครับ